งงในงงคือที่บอกว่างงในงงเนี่ยเป็นเพราะว่านักแสดงสาววิกหลากสีอย่างฝนณธิดาเนี่ยนะคะ
เขาไปมีหน้าตาละไม้คล้ายกับเปรี้ยวทัศนียา
และทั้งสองคนนี้เปรี้ยวทัศนียาเนี่ยเคยเป็นอดีตคนรู้ใจของอ๋อมอรรคพันธ์ ค่ะ
ส่วนน้องฝนเนี่ยเป็นสาวเบอร์ล่าสุดของอ๋อมอักขพันธ์ค่ะ
งานนี้นะคะมีโอกาสได้เจอสาวเปรี้ยวทัศนียาก็เลยขอถามซะหน่อยว่าอะไรยังไงกันแน่
ตกลงเหมือนหรือไม่เหมือนไปฟังคำตอบจากปากของเธอพร้อมกันเลยค่ะ
เขาก็จับตามองว่าฝนก็ยังหน้าเหมือนเราอีกต่างหาก
เหมือนเหรอพี่เหมือนมาก

มันอาจจะเป็นแค่แบบทรงผมอะไรมากกว่า
หลังจากข่าวออกมาเราได้แชทหาพี่อ๋อม
หรือถามฝ่ายชายบ้างไหมว่า

เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันแบบ
เป็นข่าวแบบทั่วไป
เราสามารถร่วมงานกับทั้งสองคนได้ไหม

เพราะว่ายังไงแบบงานก็คืองาน
ยินดีที่จะร่วมงานกับทุกคนค่ะ

กระแสข่าวเนี่ยมันมาไงว่า

เคยเป็นอดีตคนรู้ใจของกันและกัน

ฝนณธิดาและประจวบเหมาะกับว่าน้องฝนเนี่ย
หน้าตาก็คล้ายกับเปรี้ยวทัศนียาก็เลยถูกจับมา

เพราะว่าหน้าคล้ายกับเปรี้ยวทัศนียา
มากกว่าฝนณธิดาซะอีกอย่ามาเปรียบ
เทียบแบบนั้นเดี๋ยวแฟนคลับก็จะมาถล่มดิฉันดิฉันยังสวยไม่ได้ครึ่งของเปรี้ยวเขาเลย